เรื่องของอุบัติเหตุอีกหนึ่งเหตุการณ์นะฮะ
หนุ่มอุดรครับขับรถพาครอบครัวไปไหว้ขอพรที่คำชโนธ
ระหว่างทางกลับบ้านรถพลิกคว่ำบาดเจ็บไปหกคน
แต่ว่าก็รอดชีวิตก็เชื่อว่าเป็นบารมีของพ่อปู่ที่คุ้มครองนั่นเองนะฮะ

ยับเยินขนาดนี้นะฮะ
หนุ่มคนขับคือนายศักดาชวีจันทร์อายุยี่สิบสามปีครับ
ขับกระบะอีซูซูพาภรรยากับลูกอีกสองคน
แล้วก็พี่สาวรวมทั้งเพื่อนของภรรยาด้วยนะครับ
รวมหกคนออกจากบ้านนะฮะ
ที่ตำบลเชียงยืนไปที่คำชโนธครับ
ไปกราบศักระขอพรพ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปฐุมมานะฮะ

อยู่บนถนนสายอุดรหนองคายครับ
ฝั่งขาเข้าเมืองอุดรหน้าดูโฮมครับ

เสียหลักไปเฉียวชนเสาไฟสองต้น
พลิกคว่ำแล้วหมุนไปชนกับต้นไม้อีกที

ลูกสาวอายุแปดขวบกับลูกชายสี่ขวบ
แล้วก็พี่สาวของภรรยา

นะก็เร่งนำตัวทุกคนส่งโรงพยาบาล
นายประโมทธัญพืชซึ่งเป็นรองผู้ว่าอุดร
พร้อมคณะเดินทางไปเยี่ยมคนเจ็บที่โรงพยาบาล

ก็มีอาการบาดเจ็บต่างกันไป
แล้วก็เฝ้าดูอาการนะฮะแต่ก็ทุกคนก็เชื่อว่า

หลังจากที่ไปไหว้ก็ไปขอพรมา
ขอพรพ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปฐุมา
ทำให้รอดอย่างปฏิหารถึงแม้จะบาดเจ็บก็ตาม
แต่ก็สภาพรถเนี่ยมันก็ยับเยินนะ